ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะตามหาเมย์ขอคุยกับเมย์

ประเด็นคือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปนี้เอาไว้
เธอเรียกแกรปคาร์จากรีสอร์ทแห่งหนึ่งจะให้ไปส่งแถวรังสิต

ในรถนั่งกันมาสี่คนเป็นญาติญาติกัน
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
เมเมจะคุยกับเม

ก็เริ่มถ่ายคลิปอะค่ะประมาณหนึ่งนาทีกว่า
แล้วหนูก็เลยโทรหาตำรวจค่ะหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วทีนี้หนึ่งเก้าหนึ่งรับแค่หกวิแล้วเขาก็ใส่ทิ้งเลย
ซึ่งก็งงมากค่ะแล้วก็
ทีนี้มอเตอร์ไซค์มันก็ขี่เร็วขึ้นนะคะแล้วมันก็ไปปาดหน้ารถเก่งค่ะแล้วก็หยุด
แล้วทางนั้นมืดมากกระชากประตูฝั่งคนขับอะค่ะ แล้ว ครับ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าไม่เปิดค่ะแล้ว
พี่คนขับเขาก็บอกว่ามีอะไรหรือเปล่าแล้ว
เขาก็บอกว่ามาหาตามหาแฟน
มาตามหาเมย์อะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้จักเหมือนกัน ซึ่งน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ ในในกลุ่มก๊วนเราก็ไม่มีคนที่

ถูกต้องไหมครับ ไม่ค่ะไม่ไม่เคยเลยค่ะเพิ่งไปเช่ารีสอร์ทแถวนั้นอยู่ด้วยค่ะ นี่นะคะคุณเดียเจ้าของคลิปเป็น
ไม่ได้ไปแจ้งความอะไรนะคะแต่ว่าอยากจะโพสต์คลิปนี้เพื่อที่จะเตือนภัยอะค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถาม
เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวส์โชว์บอกว่าก็แปลกใจเหมือนกันนะ พ่อหนุ่ม
คนนี้มาตามหาแฟนตามท้องถนนเหรอคือขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามหาแฟนเหรอหรือยังไง
หรือมีเจตนาอื่นใดอะไรหรือเปล่านะคะแต่สุดท้ายเขาก็ไปนะ
ครับ คือมันก็มองได้อีกมุมหนึ่งอะนะแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเหรอคือ
คือถ้าเกิดว่าคุณเมย์เนี่ยแฟนสาวของผู้ชายคนนี้แบบ
โอ้โหถูกจับตัวไปอยู่ในความไม่ปลอดภัย
จะต้องตามหาให้เจอให้ได้เนี่ยท่าทีท่าทางของเขามันจะต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งละใช่ไหมแบบไล่
เลยสังเกตว่ามันแปลกมันข้ออ้างหรือเปล่าที่บอกมาหาแฟน
ถ้ามันเป็นเหตุตามหาธรรมดาหึงหวงทั่วไป
แฟนเขาหนีไปไม่รู้อยู่รถคันไหนแล้วคุณไปไล่ตามรถชาวบ้านเขา
เปิดดูขอเปิดดูขอเปิดดูอย่างนี้อันนี้ไม่ได้
มันอันตรายนะคะจริงมันผิดกฎหมายเอาผิดได้เลยนะ